ด้วยการทำอันดับที่ดีที่สุดก็คือการคว้าอันดับ๓
นี่ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของทีมวอเล็กบอลชายไทยในอนาคตครับ

ทีมหนุ่มไทยเนี่ยถ้าใครได้ติดตามกันก็จะทราบนะครับว่า
ผลงานนั้นแรกไม่ค่อยดีแต่ว่าปรับตัวขึ้นมาเรื่อยแล้วก็ดีขึ้นมาตามลำดับ

ในการชิงดับสามก็คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้เป็นครั้งแรก
ในประติศาสตร์ของวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับเอเชีย

นายกสมาคมก็ไปต้อนรับนักกีฬาที่เดินทางกลับมาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ยินดีกับทีมชุดนี้ที่สามารถทำผลงานที่ดีที่สุดให้กับวงการวอเล็กบอลชายได้
ทุกคนนะครับแสดงถึงความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการลงแข่งขัน
หวังว่าผู้เล่นชุดนี้จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักแทนรุ่นพี่ในอนาคตครับ

วอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียครับ
ซึ่งนครราชศรีมาวีซีแชมป์ไทยแลนดลีก
พบกับฮ่องกงนะครับในเกมรอบแรกกลุ่ม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายแล้วสดทั้งทางหน้าจอไทยรัฐ
แล้วก็ทางเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปครับ